เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณป้าสมคิดจากกอทมนะครับ
จะช่วยครอบครัวนี้ให้พ้นจากวิกฤตนี้
ด้วยการตอบคำถามให้ได้ถึงสี่ข้อนะครับ
เพื่อที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับลุงดิน
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ตอนนี้ได้ห้าพันบาทแล้วนะครับ
เพราะว่าเราปรับเงินรางวัลขึ้นมา

มันมีประโยชน์ต่อผู้เข้าแข่งขันจริง

ผมขอเชิญป้าสมคิดขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ

คุณป้าสมคิดอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการมองเห็นนะครับ

เดี๋ยวผมจะทวนคำถามและทวนตัวเลือกคำตอบให้นะครับ

เรามาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง ศาสนาอิสลาม เรื่องที่สอง เขตบึงกุ่ม เรื่องที่สาม พุ่มพวง เรื่องที่สี่ ภาษาไทย เรื่องที่ห้า วอลเลย์บอล

เรื่องนี้ป้าจะเลือกตอบเรื่องไหน

ว่าใครเหมาะกับเรื่องไหน

ป้าจะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ
เรื่องพุ่มพวงครับ

ซาวน่าสั่งแฟนค่ะ

อันนี้ดังดังมาก่อนสาวนาสั่งแฟนนี่

คนดังลืมหลังควายนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เพลงสาวนาสั่งแฟน

มีญาติที่ถูกพูดถึงในเพลงกี่คน
ตัวเลือกที่หนึ่ง หนึ่งคน
ตัวเลือกที่สองสองคน

และตัวเลือกที่สี่ สี่คนครับ
จะลองแซมเปิ้ลร้องดูก็ได้นะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา

พี่จะกลับบ้านนะ
ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม

ลุงมาป้ามีแล้วก็พ่อของพี่บนหา

ป้าสมคิดเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สาม สามคนครับ

ป้าจะต้องเลือกให้ใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวขึ้นมาต่อชีวิต
ถ้าเช่นนั้นป้าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ป้าสมคิตเลือกลุงดินนะครับ
ป้าจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงดินขึ้นมาตอบนะครับ
สี่เรื่องนี้ลุงดินเหมาะกับเรื่องไหนนะครับ

ป้าสมคิตเลือกเรื่องศาสนาอิสลามใช่ไหมครับ

ลุงต้องตอบได้มั่นใจนะครับ

ขอเชิญลุงดินขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลุงจ๋ามาถึงเรื่องของลุงบ้าง
ลุงไปละหมาดนี่ประจำใช่ไหมครับ

ที่ต้องทำเนี่ยก็คือต้องไปมัศยิตป่ะฮะ

แล้วปกติลุงดูทีวีบ้างไหมครับ

ลุงรู้จักผู้ที่มีชื่อเสียงในแวดวงต่างเนี่ยครับ

เพราะว่าสิ่งที่ผมถามนี่นะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คนดังต่อไปนี้
คนใดไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม

อารีวงอารยะ

สนทิบุญยรัตกริน

มณีรัฐคำอ้วน

สอง สามเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่

ตัวเลือกที่สี่ยาทิพย์ราชปานครับ

ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ให้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปนะครับ
ยังเหลืออีกสามเรื่องด้วยกัน

ลุงดินเลือกภาษาไทย
ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ให้กับน้องนูครับ
เขายังเรียนสูงหน่อย

ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องนูพ่อเลือกเรื่องภาษาไทยให้อะครับ น้องนูเรียนจบ ป หก นะครับ ได้ค่ะ ป หก
ตอนที่เรียนจำได้ไหมว่าชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด

จำเรื่องอักษรสูงกลางต่ำได้ไหม

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดคืออักษรสูง
ตัวเลือกที่หนึ่ง ผ้า
ตัวเลือกที่สองมี
ตัวเลือกที่สาม น้ำ
ตัวเลือกที่สี่ ไก่

เพราะว่าถ้าเป็นตัวเราเลือกเองตอบเองก็จะเลือกภาษาไทยค่ะ

พร้อมแล้วน้องนูเลือกตอบตัวเลือกที่ สี่ค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ไก่ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า

นูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องนูจะเลือกเรื่องไหนให้น้องอานัทขึ้นมาตอบ
เขตบึงกลุ่ม และวอเรย์บอล

เลือกเรื่องวอเล็กบอล ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ครับ ค่ะ

แต่เห็นบอกว่าครอบครัวชอบดูวอเล็กบอลกันด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าฉะนั้นขอเชิญน้องอนัทขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อานัทชอบเล่นกีฬาไหมลูก ชอบครับ
ชอบเล่นอะไรลูก ชอบเล่นวอลเลย์บอล
เคยดูการถ่ายทอดแข่งขันวอเล็กบอลบ้างไหมลูก

ชอบนักกีฬาวอเล็กบอลทีมชาติไทยคนไหนมากที่สุด

แต่คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปลื้มจิตถิ่นขาว สวมเสื้อหมายเลขใดในการแข่งขัน
ตัวเลือกที่หนึ่งหมายเลขสี่
ตัวเลือกที่สองหมายเลขห้า
ตัวเลือกที่สาม หมายเลขหก
และตัวเลือกที่สี่หมายเลขสิบห้า
คุ้นไหมลูกลองวิเคราะห์ดูได้
ที่พี่นูเลือกเรื่องวอเล็กบอลให้ผมดีใจมาก
พอเห็นคำถามผมว่ามันไม่ยากครับ

ตัวเลือกหนึ่งหมายเลขสี่ครับ
หวังว่าครอบครัวของคุณป้าสมคิดนะครับ
จากกรุงเทพมหานครในวันนี้
จะตอบคำถามได้มากที่สุดหรือเป็นไปได้ตอบให้ถูกทั้งหมดสี่ข้อนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยแล้วลุ้นไปพร้อมๆกันกับการฟังคำตอบสี่ข้อนะครับว่าเขาจะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับลุงดินได้มากน้อยเท่าไหร่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
มาลุ้นเงินแสนกันบ้าง พอตัวเลือกที่สองขึ้นมาคุณลุงก็ยิ้ม แล้วยิ้มหมดเลยสี่ข้อเหมือนเขามั่นใจ